เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิกปราศจากสารเคมีอันตราย ดีนี่ พิสูจน์แล้วว่าดี
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
แม่สุดยอด ผมนี่ขึ้นเลย อะไรติดคอ
ผมนี่ขึ้นเลย ครับผมโหหลอนตามทางด่วน ไม่ได้ เปิดทางไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ได้ เปิดฉากอย่างเล้าใจ ภาพต่างๆที่อยู่แถวบิลบอร์ดเนี่ย
มีการแต่งไหมคะหรือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฟก็ต้องมีทานใส่
มันก็ต้องแบบบิ้วไฟเบ้าไฟเยอะหน่อย อันนี้ก็ ถือว่าเยอะแล้ว นะฮะนี่จะเปิดไฟไดหมึกได้เลย ครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็ หล่อ หล่อหล่อ เออต้อง เบ้าหน่อยอืม อุ้ยแต่เวลาถ่ายเวลาถ่ายคือ คือเวลาถ่ายโฆษณาต้องไฟก็ต้องอัดอยู่แล้ว

โอ้โหหน้าด้านเนาะ
หน้าด้านหน่อย
วันนี้เมื่อวานนี้สถานการณ์การชุมนุม
ก็ยุติตอนประมาณสักสองทุ่มยี่สิบนะฮะ
วันนี้ท่าทีของทางนายกรัฐมนตรี
แม้จะเป็นวันหยุดแต่มีการแถลงสถานการณ์ว่า
เท่าที่ทางรัฐบาลเขาประเมินกันเนี่ย
น่าจะมีสถานการณ์แนวโน้มว่ารุนแรงมากขึ้น

สิ่งที่รัฐบาลจะทำได้ก็คือการลุยใช้กฎหมายเนี่ย
เพื่อที่จะเอาผิดผู้ชุมนุมนะครับ
วันนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมเนี่ย

และทุกฝ่ายกำลังร่วมกันหาทางออก

บนพื้นฐานของกระบวนการตามกฎหมายและปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์

อย่างไรก็ตามสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยยังไม่มีทีท่านะครับ
แม้รัฐบาลได้แสดงความจริงใจในการแก้ปัญหา

ใช้ความพยายามปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อย
รวมทั้งติดตามและก็ประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ดำเนินการตาม ต่างดำเนินตามตามหลักต่างนะครับ
ตามหลักสากลด้วยความระมัดระวังโดยบนพื้นฐาน
ของการรักษาบรรยากาศความรักความสามัคคีปรองดองของทุกคนในชาติ
เพื่อรักษาผลประโยชน์ของบ้านเมืองและประชาชนส่วนใหญ่เป็นประเทศนะครับ

ปัจจุบันสถานการณ์ยังคงไม่คลี่คลาย ไปในทิศทางที่ดีนัก ครับ
เพราะว่าต้องยอมรับว่าการชุมนุมค่อนข้างจะอยู่ยาวพอสมควรนะครับ
แล้วก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปสู่ความขัดแย้งและมีความรุนแรงยิ่งขึ้น
หากปล่อยเป็นเช่นนี้ต่อไปอาจเกิดความเสียหายต่อประเทศชาติและสถาบันอันเป็นที่รักยิ่ง
รวมทั้งความสุขปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชนโดยทั่วไป
รัฐบาลและหน่วยงานด้านความมั่นคงเนี่ยจึงจำเป็นต้องเพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติ
โดยจะบังคับใช้กฎหมายทุกฉบับ
แสดงว่ากฎหมายที่บางอันที่เราไม่ได้ใช้กันแล้วเนี่ยจะมีการนำขึ้น มาใช้ ทั้งหมดนะฮะ นำ กลับมาใช้ครับ
เราจะบังคับใช้กฎหมายทุกฉบับทุกมาตราที่มีอยู่
ดำเนินการต่อผู้ชุมนุมที่กระทำความผิดฝ่าฝืนกฎหมาย
เพิกเฉยต่อการเคารพสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่น
โดยจะดำเนินคดีต่างเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมของประเทศ
สอดคล้องกับหลักการสากลครับ
อันนี้คือที่นายกแล้วก็สำนักนายกได้ประกาศออกมา
อย่างเป็นทางการในช่วงเช้าที่ผ่านมา
ขณะเดียวกันครับรองผู้บัญชาการ
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ย
ในฐานะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอเนี่ยนะฮะได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหาย
ภายหลังเนี่ยเมื่อวานถ้าสมมุติเราติดตามติดตามการชุมนุมเนี่ย
จะมีการเอาสีไปสาดอ่าใช่ที่สตชที่ศรีตชนะฮะ
แล้วก็มีการไปปิ้งหมูกระทะกันด้วยเนี่ย
วันนี้เขาก็ลงไปดูนะครับหลังจากที่มีการสาดสีใส่ป้าย
หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็บริเวณโดยรอบเนี่ย
เขาก็ไปสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้น
รอบสตชหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พบว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยถูกพ่นสีทับไปก่อน
แล้วก็เพื่อป้องกันนะครับการแบบว่าหาพยานอืม
แล้วก็เอาผิดตอนนี้น่าจะเป็นมีมีคนผิดประมาณสักสิบสามคนนะครับ
ป้ายชื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติกำแพงแล้วก็โคมไฟเนี่ย

ทางนี้ได้มอบหมายให้ตำรวจสันติบาลแจ้งความเอาผิดกับผู้ที่ทำลายทรัพย์สิน

แล้วยังมีตำรวจตะเวนชายแดนที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
เขาบาดเจ็บกันเล็กน้อยจากการถูกคว่างปลาสิ่งของจากข้างนอกสามราย
นอกจากนี้ครับยังมีรถตำรวจที่สอนอสุวินทวงศ์

แล้วบางคันเนี่ยโดนเจาะยางเสียหายหนึ่งคัน
ส่วนรถของสื่อมวลชนนั้นยังไม่มีรายงานว่าได้รับความเสียหาย
อย่างไรก็ตามขอฝากเตือนการชุมนุมว่า
เป็นไปตามสิทธิตามกฎหมายขอให้ชุมนุมโดยสันติ
อย่างเงี้มันจะไม่สันติแล้ว หรือแม้กระทั่งวันนี้เอาจริงๆนะฮะ ใช่ฮะ
การไปพ่นป้ายใส่ห้างสรรพสินค้า

แม้กระทั่งขนาดเดียวกันม็อบด้วยกันเนี่ย
พวกคนเขายังบอกว่าวันนี้มีคนออกไปช่วยกันลบเนี่ย
เขาบอกว่าโอ้โหต้องยอมรับนะว่าห้างก็ใจกว้าง
ห้างเขาเปิดให้เข้ามาได้ ห้างเขาไม่ปิด ใช่
ปกติถ้ามีการชุมนุมอะไรห้างเขาจะปิดหมดถูกต้องไหมครับ
ห้างเขาเปิดให้เข้ามาใช้ห้องน้ำได้ปกติด้วย
เพราะฉะนั้นบางคนที่เขาไม่เกี่ยวข้องอย่าไปทำอะไรเขา
อันนี้พูดในในในในหลักแบบว่าแม้กระทั่งในกลุ่มของพวกคุณ
คุณก็ยังพูดกันเลยนะฮะแล้วก็ยังไม่ได้รับความเสียหาย

เขาบอกว่ารถน้ำของที่จะเตรียมมาฉีดมีการไปกรอกทรงกรอก

ถ้าสมมุติหลักการสันติจริงจะไม่ทำอย่างนี้
หรือว่ามีการแบบปลาใสแค่นั้นพอ

แต่ถ้าสมมุติเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันถือว่าผิดแล้วมันเกิน

ผิดกฎหมายผิดสิทธินะฮะตามกฎหมายเลยล่ะ
แต่ก็ขอให้การชุมนุมถามว่าเขาจะบอกว่าการชุมนุมผิดไหม
ถ้าการชุมนุมโดยสันติมันไม่ผิด
ไม่ใช่มาทำลายทรัพย์สินของทางราชการ
ซึ่งทั้งหมดแล้วทรัพย์สินของราชการก็มาจากภาษีของพวกเรา

มาจากภาษีของประชาชนทั่วประเทศนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เรียกได้ว่าหลายคนก็ยังติดตามเหตุบ้านการเมือง
เมื่อวานนี้มีการชุมนุมสิ้นสุดประมาณสักสองทุ่มยี่สิบครับ
ทุ่มยี่สิบนะฮะ
ประมาณสองทุ่มครึ่งประมาณนั้น
ซึ่งวันนี้ถ้ามุติเราเห็นภาพที่เขาแชร์กันอะ
อย่างเช่นที่ห้างเกษรพาซ่าอย่างนี้
วันนี้ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่มาทำความสะอาด
ครับเขาบอกว่าเฮ้ยจนถึงขนาดคนในกลุ่มอะ
เขาก็มีความคิดนะว่าเนี่ยห้างเขาแฟร์กับเราแล้ว
เขาให้พวกเราได้เข้ามาใช้ห้องน้ำ
ให้พวกเราสามารถไปซื้อน้ำกันได้ให้เข้ามาตากแอร์กันได้

เขาก็ไปทำความสะอาดให้ก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นมา

ถูกต้องนะส่วนใหญ่จะเป็นกาดนะฮะคอยเก็บขยะ
แล้วก็รวบรวมรวบรวมกองไว้ให้พี่เจ้าที่
แต่ว่าคนมันเยอะหนูว่าคนมันหลายกลุ่มนี่แหละ
ซึ่งทางตำรวจเขาก็บอกแล้วนะฮะว่าวันนี้
ตำรวจเขายันดำเนินการ
เรียกว่าผู้ชุมนุมตามองค์ประกอบความผิด

เพราะฉะนั้นมาตราหนึ่งสองเนี่ยอาจจะกลับมาแน่นอนซึ่งวันนี้นะครับ
รองผบชนเนี่ยวันนี้เขารับลูกเลยนะฮะที่กองบัญชาการ
ตำรวจนครบานเนี่ยรองผบชนเขากล่าวถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
เขาออกแถลงการนะครับใช้กฎข้อบังคับอย่างที่เราได้ติดตามกันมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
เขาบอกหลังกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยยกระดับการชุมนุมว่าเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้ดูรายละเอียด
ตำรวจเขาบอกยังไม่ได้ดูรายละเอียดเกี่ยวกับการแถลงการ
แต่เชื่อว่านายกเนี่ยถอยมาทุกก้าวแล้วโดยใช้ช่องทางต่างในการตั้งคณะทำงาน
เพื่อหาทางออกที่เหมาะสมที่สุดแต่กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยคือเอาง่ายเลยคือตอนนี้ตำรวจเขาก็บอกว่า
กลุ่มผู้ชุมนุมเขาไม่ได้ยอมรับนะครับแล้วก็ละเมิดกฎหมายขึ้นไปเรื่อยแล้วก็ส่อความรุนแรง
ส่วนการจะดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยโดยใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาด
รวมถึงจะมีการนำมาตราหนึ่งหนึ่งสองมาใช้หรือเปล่าอันนี้คือคำถามที่แม้กระทั่งออฟไลน์ออนไลน์ก็มีการถามเยอะเหลือเกินว่า
จะมีการนำมาตราหนึ่งหนึ่งสองมาใช้หรือเปล่า
ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมแล้วก็เจตนาของผู้กระทำฮะ

เพราะปัจจุบันเนี่ยมีการนำดอกไม้ไฟ
มีการนำผู้มีการนำประทัด

ตำรวจก็จะดำเนินคดีทุกกรณี
และไม่ได้กังวลว่าที่จะนำมาตรา๑

ตำรวจมีความพร้อมในการเตรียมรับมือกับผู้ชุมนุม
ในวันที่ยี่สิบเอ็ดเขามีการนัดของ
รู้สึกจะเป็นกลุ่มนักเรียนเร็วใช่ไหมครับ
วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้เขาจะมีการนัด
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งคือวันที่ยี่สิบห้า
ก็จะมีการเพิ่มมาตรการความคุ้มกัน
ความแข็งแรงในการบังคับใช้กฎหมายมากขึ้น

หลังจากนี้นะฮะเขาก็ว่าอย่างนั้นกันครับผม

เป็นโรงเรียนดังที่โคราชเนี่ยนะฮะ
ก็มีการแฉออกมานะครับว่าครูนั้นไปลงโทษนักเรียน
แล้วก็เกี่ยวกับกรณีที่เชิญเสาธงช้าเชิญธงชาติเนี่ยช้านะครับ
คือตอนนี้กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดกันอย่างมากในโลกออนไลน์
ได้มีการโพสต์ภาพของนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่ง

ที่ถูกทำโทษด้วยการนั่งคุกเข่ากลางแดดนะฮะ
พร้อมกับมีการระบุข้อความด้วยนะครับว่า
น้องเนี่ยทำอะไรผิดถึงโดนลงโทษด้วยวิธีแบบนี้
แล้วลงโทษแบบนี้คิดดีแล้วเหรอ
แดดก็ร้อนนี่เราเป็นโรงเรียนเตรียมทหารกันตั้งแต่เมื่อไหร่นี่นะ

เหตุผลที่ฟังขึ้นในการถอดเสื้อกันหนาวตอนเช้าหน่อยช่วยบอกหน่อยเนี่ยนะฮะ
เพราะไม่เข้าใจจริงว่าจุดประสงค์มันคืออะไร
แล้วก็มีการแฮชแท็กครับโรงเรียนชื่อดังย่านห้วยรหัส

ต่อมานะทางผู้สื่อข่าวได้มีการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ก็ทราบว่าปกติทุกวันแล้วเนี่ยทางโรงเรียนเนี่ยนะครับจะจัดให้แต่ละห้องทำหน้าที่เชิญธงชาติ
แต่เด็กนักเรียนห้องในรูปนี้ถูกทำโทษออกมาเชิญทงช้า
ครูจึงสั่งให้นักเรียนรับผิดชอบยกห้องเลย
ด้วยการให้นั่งคุกเข่ากลางแดด
ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือ
เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะเกิดจากการที่ครูนั้นสั่งห้ามไม่ให้เด็กเนี่ย
ใส่เสื้อกันหนาวระหว่างเคารพทงชาติ
แต่มีนักเรียนชายสองคนลืมถอด
จึงถูกครูเนี่ยเรียกมาประจานบนเวที

ไม่ได้ เสื้อกันหนาวก็ต้องใส่ได้
เขาใส่เสื้อกันหนาวแล้วทำไมอะก็เด็กเขาหนาวอะ
เพราะว่าแต่ละคนมันการรับ
กฎโรงเรียนอะไรที่จะไม่ให้ใส่เสื้อกันหนาว

อย่างเมื่อก่อนโรงเรียนหนูอยู่ที่ลำปาง เขาให้

มีเด็กสองคนลืมถอดลืมถอด

ถ้าเป็นเรื่องจริงนะต้องต้องติ่งไว้นิดนึงว่า
ถ้าเป็นเรื่องจริงอย่างที่บอกมาเนี่ยถือว่าเกินไป

เชิญทงชาติช้าก็ต้องอยู่กลางแดดอย่างนี้เหรอคะ?

บางคนอ่อนแอคือแต่ละคนมันความทนทานมันไม่เท่ากันถูกไหมครับ
คนโดนแดดสักครึ่งชั่วโมงเขาก็เป็นลมเป็นแรงไปทำไงคะ ก็นั่นไงคือผมว่ามันไม่
คือมาเข้าแถวช้าหรือเปล่าพี่หนุ่ม

อันนี้คือเขาบอกว่าเชิญทงชาติช้าก็เลยทำโทษยกห้อง

เด็กห้องมหกทับหนึ่ง

ตรงนี้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาทำโทษนานหรือเปล่า นะฮะ อืม ก็ก็นั่งคุกเข่ากลางแดดไม่รู้ยังไงเนี่ย เกินเหตุอะเนาะ เข่าเข่าไปหมดนะเข่า ร้อน ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องไปตามเช็คก่อนว่าว่าเป็นว่าเป็นยังไงอะไรยังไง ครับ อะ อืมล่าสุดอัปเดตมาว่าไงฮะ อ่า ล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่โรงเรียนที่เกิดเหตุนะฮะจังหวัดนครราชสีมาเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงของนักเรียนม สี่นะที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าปกติที่โรงเรียนจะ
ทุกเช้าแต่เมื่อวานเนี่ยเป็นเวรขอนม๑ทับ๘ครับแต่น้องเนี่ยเกี่ยวกันฮะไม่มีใครมาเชิญทรงชาติครูเวรจึงได้ประกาศให้ทุกคนออกมานั่งคุกเข่าตากแดดจนจบกิจกรรมนะครับเพื่อเป็นการทำโทษจากนั้นก็ให้วิ่งรอบสนามฟุตบอลหนึ่งรอบนะฮะนอกจากนี้มีเนื้อเรียนเนี่ยสามคนถูกลงโทษที่ใส่เสื้

ส่วนประเด็นเรื่องการไม่ให้ใส่เสื้อกันหนาวเคารพธงชาตินั้นเนี่ยอยากชี้แจงว่าช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยอากาศร้อนครับ แต่มีนักเรียนเนี่ยบางคนใส่เสื้อกันหนาวจึงอยากให้ถอดออกเพื่อความเป็นระเบียบแล้วก็ความสวยงามไม่ได้ไปบังคับตามที่ถูกกล่าวหาจึงอยากขอความเป็นธรรมให้กับทางโรงเรียนด้วยนี่ทาง รองผู้ อืม อืม

มานะครับผมตรงนี้ ฮะ ตอนนี้ก็อีกมุมหนึ่ง นะ
กันมันก็ต้องโดนเหมือนกันนะพี่ มันได้ด้วยเหรอ มันก็ไม่ได้ ถูกต้อง ก็ไม่ได้ใช่ไหม มันก็ไม่ได้นะ
พูดอธิบายไปอย่างนี้ไม่ได้นะนั่นหรือตัดคะแนน

มาถึงเรื่องราวของการไปทำบุญกันบ้างครับ
ที่ไหนครับนะฮะอันนี้เนี่ยนะครับผมเขาบอกว่าเป็นวัดแห่งหนึ่งอืม
ไม่ระบุมาว่าที่ไหนนะครับผมเขาบอกว่ามีสาวคนหนึ่งฮะ
ตั้งใจไปทำบุญถูกยัดเยียดซื้อดอกไม้ไม่งั้นเจอดีแน่ อืม
นะฮะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกแชร์แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง
เมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งครับได้โพสต์เตือนพฤติกรรมคนขายดอกไม้ภายในวัดแห่งหนึ่งครับ
พร้อมระบุข้อความว่าพวกเรามาทำบุญถูกยัดเยียดดอกไม้ให้
ดาวเรืองบ้านกับแผ่นทองสี่ใบขายชุดละแปดสิบบาท
ทุกวันนี้เหรอ ทุกวันนี้เขาบอกวัดแห่งนี้ที่ทำกันนะครับ
เรากับป้าซื้อแต่แม่กับน้าไม่ซื้อมันโมโหก็เลยมากรีดรถเรา
ลายหมดทั้งคันต่อไปไม่มาแล้วใครมาระวังกันด้วยนะคะ
พระธาตุพนม ที่คือ ที่พนมนครพนมเอาง่ายๆเราดูกันแล้วเนี่ย พระธาตุพนม นคร
พระธาตุพนมข้างหน้าแสดงว่าเขาจะมีแบบว่าคนที่เตรียมดอกไม้
คือเอาง่ายเป็นคนที่แบบว่าขายดอกไม้ก็จะมีหลายร้าน

คือมีทั้งในวัดแล้วก็นอกวัดอ่าล่าสุดชาวบ้านระแวกวัดเนี่ยนะฮะ
รายหนึ่งเปิดเผยว่าการหายไปเพียงช่วงระยะหนึ่งเท่านั้นนะครับ
สำหรับแก๊งนี้นะหลังจากข่าวซาเนี่ยก็จะกลับมารวมตัวกันใหม่
เพื่อสร้างความเสื่อมเสียใหม่นะครับ
ส่วนคนที่เหิมเกลิมเนี่ยเพราะว่ามีญาติเนี่ยบวชเป็นพระอยู่ที่นั่น
หรือเป็นกรรมการอยู่ในวัดใครไปต่อว่าต่อขานก็จะถูกดักทำร้าย
อยากให้มีการจัดการอย่างจริงจังไม่ใช่แก้ปัญหา
เฉพาะหน้าไปพลางแต่ที่พี่เช้าไปเนี่ยก็จะดีกว่าอันนี้คือ
เขาจะมีที่จอดรถให้พอมีที่จอดรถให้ปุ๊บเราก็ซื้อดอกไม้ให้เขา
แค่นั้นก็โอเคก็ถือเป็นให้ค่าที่หาที่จอดรถ

แต่อย่างบางคนก็บอกว่ามันแพงไปแปดสิบบาทได้ทองสี่แผ่นได้ดอกไม้
ได้ดอกไม้กำนึงชุดละแปดสิบบาทนะครับผมนะฮะพอไม่ซื้อก็มีปัญหากับเรานะครับ
รถก็ถูกกรีดไปอย่างนี้มันก็ เกินเหตุรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่า มันก็เกินเหตุนะ
แล้วก็รู้สึกว่ามันเสียความรู้สึกในการทำบุญ
แต่จุดอย่างวัดพระธาตุพนมคนเยอะไง
ก็เหมือนกับว่าวันนี้พี่น้องตอนนี้เราต้องยอมรับชาวนครพนม
ก็ต้องช่วยกันดูแลครับผมวันนี้มันกลายเป็นเศรษฐ
กิจทุกคนกำลังไปไหว้พญานาคกำลังไปไหว้พระธาตุพนมกัน
ถ้าทำอย่างนี้เขาออกมาแชร์กันก็ต้องช่วยกันดูแล
แต่เราก็ไม่รู้ว่าร้านไหนอีกเพราะเนื่องจากมันมีหลายร้านเหลือเกิน
ตั้งแต่มีพญานาคนี่เที่ยวบินเยอะขึ้นมากเลย
นครพนมตอนนี้ไฟล์เกือบเต็มเกือบทุกหมด
เขาบอกว่าไฟล์ทที่เต็มตอนนี้มีนครพนม

เขาบอกเชียงรายเชียงใหม่ก็เริ่มกลับมาเต็มแล้วตอนนี้

ไข่เพิ่มเที่ยวบินที่นครศรีธรรมราชได้เยอะ
แต่ถ้าสมมุตินครพนมตอนนี้ก็เยอะพอสมควร
ล่าสุดนี้ที่บ้านพี่เช้าเพิ่งไปนครพนมมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นี่เขาบอก
เขาบอกว่าอะไรตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบแล้ว

แต่บางทีเวลาเราเข้าไปในวัดเขาจะแล้วแต่จิตศรัทธา

เขาก็จะมีของวัดแต่เอาจริงถ้าสมมุติเราไปเอาของวัดหมด

เพราะชาวบ้านเขาจะได้มีรายได้ถูกต้องไหม
แต่ที่วัดเขามีไหมก็มี
แต่บางคนก็จะเชื่อเรื่องเวียนอย่างฉันจะเชื่อเรื่องเวียน

ถ้าสมมุติคุณซื้อข้างนอกบางทีมันไม่ได้ของเวียนถูกต้องป่ะ
ก็เท่ากับเราได้ช่วยชาวบ้านชาวช่องก็ด้วยแหละ
คุณแม่ก็จะเตรียมสั่งร้านดอกไม้ประจำ เออก็ไปเลย
อย่างที่บอกว่าสมมุติเราช่วยข้างนอกก็เท่ากับเราได้ช่วยชาวบ้าน
แต่ถ้าสมมุติเราเอาไปทำแล้วเราก็ค่อยไปทำบุญข้างในเอาใช่ไหมล่ะ
แต่ก็ถ้าสมมุติคนเขาอยากจะช่วยข้างนอกช่วยชาวบ้าน
แต่ก็มาโดนอย่างนี้มันก็ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ถ้าเกิดเราไปโปะสีแพงไหมพี่เจ้า

ถ้าแผลลึกก็ต้องไปทั้งแถบเลยก็หลักหมื่นกัน
แต่มันก็ไม่คุ้มอะมันเสียความรู้สึกแล้วก็เสียเวลาในการต้องไปทำ

ทำไมครับ

พี่โยทัศวรรณแกก็ส่งข้อความบอก
บอกว่าพี่นั่งกัดเล็บทำไม
พี่บอกพี่บอกพี่ไม่ได้นั่งกัดเล็บ

หนุ่มหลับเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องตื่นเต้น
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวให้ได้นางได้กินน้ำอัดลม ไม่ได้เข้าอย่างนี้
ก็คิดดูกูหาเรื่องเล่าไม่ได้จนไปโป๊สีแล้วอะ ใช่ไง

เอ๊ะวันนี้ก็เลยงงเอ๊ะทำไมมดดำไม่เซไปหาพี่หนุ่มบ้าง

เข้าใจน้องหน่อยนะฮะ

ไม่วันนี้วันนี้เหนื่อยมาก

พอเซไปกูโยนไปก็จะได้อะไรกลับมา

ไปนั่งอยู่กับนางนู้นถึงห้าห้าทุ่ม

แล้วก็วันนี้ก็ทั้งวันไม่ได้กินข้าวก็ทำงานทั้งวันเลย
แล้วก็หลับสลบอยู่ในรถ

กัดเล็บไม่ดับอีก ไม่มีเสียง

โอเคเบรกโฆษณาก่อนแล้วกันถ้าไม่รู้จะด่ายังไงแล้ว
ดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับ
วันนี้พวกเธอตื่นมาเอาคนละครึ่งป่ะ
เป็นไงขึ้นไปแล้วโหตกใจเลยเบรกสองแม่ ตกใจว่ะไม่คิดติ

คุณกำลัง ขึ้นมาเลย

จริงพี่หนุ่มเวลาแบบเรา acting ออกมาเนี่ยคือมันมันจาก inner หรือว่า

โอ้ตอนนั้นตอนที่ผมลงเนี่ยประมาณหกโมงครึ่งประมาณสามแสนเจ็ดหมื่นเสร็จ พี่หนุ่มเอาด้วย
เหรอ เอาลองดูเหรอ กด ก็ลอง ไม่กดเพื่อที่จะ ก็หนุ่มไม่ต่อ ทำไมผมไม่ดังอีกแล้วเหรอ ไม่ต่ออะไรแล้วก็เสีย อันนี้ไง
เอาแล้ววันนี้ครับผมว่าเอาไมค์ไว้ในกระเป๋าเสื้อเลยพี่
ก็ตื่นมาประมาณหกโมงครึ่งหรืออะไรประมาณอย่างนี้ไม่ถึงหกโมงครึ่งเลย

สิทธิ์ อ่าที่ผมลองกดลองเช็คดูนะ จากเจ็ดแสนสาม

เหมือนแบบเขาก็ให้ใส่เข้าไปข้างบนก็จะเป็น
นาย นางสาวหรืออะไรอย่างนี้ถูกไหม อ่าฮะ

เสร็จปุ๊บปรากฏว่ากดล็อกเข้าไปเนี่ย

ก็นึกว่ากูยังสมัครไม่ได้นี่ทำไมมันขึ้นมาแล้วล่ะ
ก็ลงเท่าไหร่ก็หาลงไม่ได้เพราะว่า
คือมันยังไอ้หน้าจอจริงมันยังมันยังยังไม่ได้ มันน่าจะแฮงระบบระบบล่มนะผมว่า
ก็ใส่ไม่ได้สุดท้ายพอได้มันบอกระบบเต็มหมดแล้ว
ไม่ทัน

เพราะตอนแรกเราก็แบบไม่ลงดีกว่าไม่เป็นไร
แต่พอเราไปเจอทุกร้านอะเขาแบบ

ส้มตำร้านอะไรมีคนละครึ่งไหมคะ

อาร์โค้ดกันสองสามคนแล้วก็ตึ้งตึ้งก็จ่ายจากจาก

แล้วก็เราเห็นว่าทุกร้านปกติบางโครงการ

เป็นโครงการที่แบบว่าถึงมือผู้

เขาบอกว่าตอนนี้มีการลดหย่อนอะไรบ้าง

ใช่ไหมก็เอามาหักภาษีได้
เต็มอะไรอย่างเงี้ย สามหมื่นใช่ไหม เขาเรียกอะไรช็อปคืนช็อปอะไร
อันนี้แล้วเนี่ยก็ไม่สามารถไปลงช็อปดีมีคืนได้ คุณเอาได้หนึ่ง ผู้ที่ได้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้แต่ละเดือน
ก็ใช้สิทธิ์นี้ไม่ได้ อืม เขาบอกว่าวันนี้หากันนะฮะทั้งหมดใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่ง
เต็มจำนวนจริง เจ็ดแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท โดยเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่หกโมงเช้าที่ผ่านมา
จนไปถึงสามทุ่มแต่ก็ทำไปถึงห้าทุ่ม ปรากฏว่าไม่ถึงชั่วโมงอะ ห้าทุ่ม

ผู้ลงทะเบียนเต็มจำนวนเหลือศูนย์สิทธิ์เนี่ย

เพราะว่าเป็นแบบโครงการที่คนอยากจะได้ที่สุด

เขาบอกตัวเครื่องบินก็ได้ถูกต้องไหมโรงแรมก็ยิ่งได้อืม
อีกโครงการหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย

ปลอบใจดีมากหนูก็ไม่ได้เหมือนกัน

คือจริงแล้วเนี่ยโครงการนี้ถามว่ามันทั้งดีแล้วก็ไม่ดี

ตั้งแต่ประมาณสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมาแล้วเป็นเฟสแรกเนี่ยเขาเขาเฟสแรกเลยเนี่ยคือจะมีสามรอบ

กเนี่ยเขาเปิดมาให้สิบล้านคน อ่าสิบล้านสิทธิ์ในการที่ไปลงทะเบียนปรากฏว่าคนตอนนั้นมันยังไม่ได้ดังเรื่องนี้มันยังไม่ได้ดังมาก มัน อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็เหลือสองล้านห้าแสนสิทธิ์อ๋ออ่าก็คือจากสิบล้านเนี่ยคนไม่คนไม่ได้รู้เรื่องไงคนอาจจะรู้ไม่เยอะ

เขาก็เข้ามารอบสองอยู่ในเฟสหนึ่ง
รอบสองก็เอาลงมาให้สองสองล้านห้าที่มัน

หลังจากนั้นพอมาวันนี้เพิ่มมาให้เจ็ดแสนสองหมื่นสิทธิ์

คือทีนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นมาว่า
คนไทยเองเนี่ยหกสิบกว่าล้านคน

เขาก็รู้สึกว่าเขาก็น่าจะมีสิทธิ์ที่จะต้องได้เหมือนกัน

เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเงินที่ต้องไปกู้

ทีนี้แน่นอนว่าเขาก็รู้สึกว่าคนไทยเองทุกคนก็ควรจะต้องมีสิทธิ์ที่ได้

คือการที่มาเฉลี่ยกันแบบนี้มันก็ไม่ค่อยแฟร์
การใช้เนี่ยก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาท

ยอดที่ให้คือ สามพัน บาทจนถึงสิ้นปี
สมมุติว่าวันนี้คุณเช้าเนี่ยอยากจะกินกาแฟถ้วยละยี่สิบบาท
คุณก็เอาเนี่ยเอาเอาบัตรเนี่ยไป

สมมุติว่าราคาครึ่งต่อครึ่งเลย ครึ่งครึ่ง

ร้อยห้าสิบ แต่ทีเนี้ยประเด็นข้อจุดโหว่มันมี ยังไงพี่
คือจุดโหวมันก็คืออย่างเช่นว่าสมมุติว่าเขามีเขามีข้อกำหนดว่าห้ามไปซื้อสุรา
สุรานี้มีการลด สมมุติไปซื้ออันนี้ไปซื้อเบียร์มาสมมติกระป๋องเท่าไหร่สามสิบบาท
ธรรมดาต้องจ่ายสิบห้าบาทแล้วทางรัฐจ่ายสิบห้าบาทรัฐก็ไม่จ่าย
เพราะนี่คือเบียร์เบียร์เขาไม่ให้ อ่าไม่ได้ไม่ เขากำหนด แอลกอฮอล์ไม่ได้
แต่มันก็มีช่องโหวบางคนอย่างนี้ไปกินหมูกระทะ

รวมยอดมาปุ๊บเป็นบินใบเดียวแล้วก็จ่าย

เบียร์อยู่ในบินด้วย เพราะหมูกระทะเรากินเต็มที่เท่าไหร่
หนึ่งก็ตกสองร้อยกว่าบาทสองร้อยถูกต้องไหมล่ะ

สุดท้ายสั่งเบียร์มากินในหมูกระทะก็ได้เหมือนกัน

มันมีไปถึงขั้นที่ว่าร้านค้าบางร้านเนี่ย

นึกออกไหมก็คือจ่ายค่าหวยแค่ครึ่งเดียว

ผมบอกเออเนี่ยผมขอห้าสิบบาทแล้วกันแล้วคุณเอาสแกนไปแล้วคุณไปใส่บินอะไรก็ได้

อ่าพี่จะได้ห้าสิบบาท อ่า

ได้ร้อยห้าสิบทางนู้นแล้วก็ยังได้อีกร้อยหนึ่งด้วย

แต่มันก็ถึงมือประชาชนที่สุดแล้วอะ

เพราะว่ามันยังมีคนอื่นที่ไม่ได้เหมือนกัน

แต่ทีนี้มันก็เลยเป็นประเด็นที่มันเกิดขึ้นเหมือนกันไง
ในความเหลื่อมล้ำแล้วก็ความที่เหลือช่องว่างช่องโหวอยู่บ้างอะไรอย่างนี้
ใช้พริกแพงแบบนี้มันก็จะเสียผลประโยชน์ไป
ถูกต้องแต่ว่าทางฝั่งของภาครัฐเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรคือเขาเองเนี่ย

พยายามแก้ไขตรงนี้ไล่แก้ไล่จับไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือตอนนี้คือไม่ได้เขารู้ว่าปัญหามันคืออะไร

แล้วก็กำลังแบบกำลังไล่ตามอยู่ไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรอย่างเงี้ยอืมเอ่อ

เพราะว่าแม้กระทั่งร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวที่ฉันไปกินอะ
รับหมดเลยนะคนละครึ่งอะแองจี้

ไม่แต่ว่ามันก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่แบบเขาไม่ได้ลงลงทะเบียนกันไม่ทัน

ปรากฏว่าอีร้านข้างเนี่ยคือลงได้
ปรากฏว่าร้านข้างก็จะมีคนไปใช้บริการหมดเลยไง
เพราะว่าอีกร้านนึงเนี่ยซึ่งลงไม่ทันลงไม่ได้เนี่ย
เขาก็ไม่มีคนซื้อไม่มีคนกินของเขาเพราะว่าเขาลดไม่ได้ไง

มันก็มีอะมันก็มีช่องว่างมีจุดโหวมีอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งอันนี้ผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าปิดได้แล้วค่อยออกเนี่ย

แต่พอออกมาแล้วมันมีจุดโหวตปุ๊บมันมีความเหลื่อมล้ำมันมีอะไรอย่างนี้กันอยู่
โอเคนะครับผมนะเออพี่หนุ่มพูดก็ถูกต้องนะฮะ
มาถึงทีมรักของพี่หนุ่มมันกันบ้างดีกว่า
ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งทีมนะฮะในสโมสรของลูกหนังของโลกนั่นเอง
ที่มีดีลการซื้อขายนักเตะแพงหลายคนเลยทีเดียว
ซึ่งบางคนเนี่ยติดธรรมเนียบเป็นสถิตินะฮะโลกเลยทีเดียวนะครับ
ด้วยค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันแปด จำกันได้ใช่ไหมครับ
นักเตะขวัญใจพี่หนุ่มที่ย้ายกลับมาร่วมทีมด้วยราคา แปดสิบเก้า ล้านปอนด์นะครับ
ส่วนดิวซื้อขายอันดับอื่นเนี่ยมีดังนี้นะฮะ
ตอนนี้ก็ย้ายทีมไปเรียบร้อยแล้วนะครับดิวขายออกสูงสุดนะครับสามอันดับแรกก็คือ

นะฮะอะ

ถูกต้องไหมหนอนทอดบางคนก็บอกอุ้ยอร่อยเหลือเกินโปรตีนมันเยอะ
มัน อันเนี้ยเขาซื้อหนอนทอดที่สนามบินเชียงใหม่ ก่อนที่จะเข้าเกตเนี่ย อืม
ราคาที่สนามบินก็จะตกกล่องละประมาณร้อยเก้าสิบบาท เราจะต้องถ้าสมมติสนามบิน ครับผม
ต้องยอมรับที่สนามบินเชียงใหม่จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะไส้อัวไก่
สมุนไพรอร่อยมากเขาบอกว่าวันนี้สมมุติคุณไปซื้อตลาดวโรรสไม่ทัน
ซื้อที่สนามบินก็ได้ ราคาไม่ได้ต่างกัน มีเลยทุกยี่ห้อแคบหมูมี
ก็ไส้อัวนี้อร่อยที่สุดที่สนามบินเนี่ย
แล้วก็มีไส้อัวมินิที่ฉันจะต้องซื้อไอ้ไส้อัวลูกเล็กลูกเล็ก
ต้องซื้อหมูยอเชียงใหม่ก็อร่อยถูกต้องนะครับ
เขาก็ซื้อเนี่ยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องซื้อคือรถด่วน ร้อย เก้าสิบบาท ร้อย เก้าสิบ
ซึ่งขนาดกล่องนั้นก็ใหญ่พอประมาณนะฮะใหญ่พอประมาณ
แต่ว่าเปิดกล่องออกมาดูปุ๊บช็อก เหลือแค่เนี้ยทำไมอะ
ดันล่าง คนละครึ่ง ดันล่าง คนละครึ่ง อันนี้คนละครึ่งของจริง
คนละครึ่งของจริง รถด่วนด้านล่าง เพราะด้านใต้กล่องเนี่ยมีกระดาษ
แบบนี้ซึ่งด้านด้านริมกล่องเนี่ยทางร้านปิดเปิด
พื้นที่เอาไว้แบบว่าเพื่อเอาไว้โรยโรยลงไปอะ
แต่ตรงกลางมันเป็นกระดาษทิชชู่ยัดเอาไว้อะครับผมเหมือนกับการหลอกลวงผู้บริโภค
แล้วก็บอกเขาบอกเจออย่างเงี้เขาเสียความรู้สึกงานนี้ก็ได้อ่านเรื่องราวนะฮะ
ต่างบอกว่ามันเป็นการโกงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วร้านไหนไม่โกงนี่สิจะแปลก
อันนี้คืออยากจะบอกไปทางชาวเชียงใหม่นะฮะเพราะว่าของจริงเนี่ย
ถ้าสมมุติไปที่สนามบินเชียงใหม่ขาดกันไม่ได้ ไส้อั่วอร่อยจริงๆไส้อั่วของคุณอร่อยหลายๆคนอร่อย
แต่ปรากฏว่าวันนี้คุณจะต้องรีบจะแก้ไขกันแล้วบอกว่าควรจะเช็คดีอย่างแรก
คนซื้อก็ควรจะเช็คกับน้ำหนักแต่น้ำหนักน้ำหนักมันก็เช็คไม่ได้เนาะ เช็คไม่ได้นะครับ
เขากะโดยปริมาณเอาหมด เต็มนะฮะ แต่ถ้าดูอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเต็มกล่องไหมล่ะ
แต่ก็มันมีเทคนิคแบบนี้มันก็มีในขนมทั่วไปเยอะแยะ
กระเช้าปีใหม่คุณแม่ที่ผลไม้เห็นไหม ดันดันดันดันขึ้นมา ถูกต้อง เพราะว่าต้องการโชว์เป็น display ไง
แต่ถามว่าถ้าเกิดเราดูจากของจากกล่องขนาดนี้เราเปิดมาปุ๊บเขาบอกเขาบอกใช้ซับน้ำมัน
เอาซับน้ำมัน ซับน้ำมันเหรอแต่พี่ไปอีกร้านนึงเขาบอกว่าอันนี้ลังไหม พอดีเมื่อกี้มีคนแถวบ้านก็ส่งมาว่าเอาแล้วอย่างนี้ร้านค้าเรื่องคนละครึ่งร้านค้าลงไม่ได้ลงได้ร้านค้านี่ลงลงได้ตลอดนะ
ครับ ใช่เขาบอกว่า ร้านค้าอยากลงก็คือไปติดต่อทางกรุงไทย ยังลงไปได้ตลอด เออลงได้ตลอดลงนี้แต่บางคนเขาไม่รู้ลงไม่เป็น
ครับผม อะไรเงี้ย แล้วอย่างร้านโชห่วยแถวหน้าปากซอยที่บ้านหนูที่ แต่เขาไม่มี ลงได้หมดร้านก็ตรง ได้หมด ไม่ไม่ลงลงลงลงไม่ลงได้ลงได้หมดร้านค้าเนี่ยลงได้หมด ได้หมดแต่อยู่ที่ใครจะลง ก็เป็น
ตอนนี้ก็ยังลงได้ เขาบอกว่าอย่างพ่ออุ๊ยแม่อุ๊ยไงเขาไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วเขาจะใช้ได้ไง
ที่แบบว่าไม่รู้หนังสือหรือคนอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าฉันรู้สึกว่าอย่างคุณหนุ่มบอกมันอาจจะไม่ทั่วถึง
แต่แบบฉันบอกเออมันเป็นอันเดียวที่แบบว่าประชาชนได้ถึงที่สุด

ก็ดีกว่าไปจัดงานอะไรอย่างเงี้นึกออกป่ะถ้าไปจัดงาน

ฉันไปร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ฉันไปร้านก๋วยเตี๋ยวแจ้วเธอยังใช้ได้

ปิดช่องโหวได้เนี่ยทุกอย่างจะเพอร์เฟคมาก

อย่างหนึ่งถ้าเกิดว่ามีสามารถที่แบบว่าจะกระจายให้มากกว่านี้
คืออาจจะไปตัดงบรัฐบาลลงสู่อื่น

จากสิบล้านคนอาจจะเป็นยี่สิบสามสิบล้านคน

เพราะว่าโครงการที่ผ่านมาเราต้องยอมรับ
มันจะไปใช้ได้เฉพาะที่ร้านใหญ่ถูกต้อง
มันก็จะไปถึงมือคนเดียวแต่อันเนี้ยที่แบบชอบ

ช่วงหน้าทาทาไปไอ้ไข่อีกแล้วฮะ
สุดปังปุริเย่ช่วงหน้าครับผม

จบก่อนคนละครึ่งก่อนนะคุณแม่ ดราม่าเต็มมากตอนนี้ เออ ทำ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

มนุษย์คนนึงเนี่ยที่มันจะถูกลอตเตอรี่เนี่ย ทุกงวด ทุกงวด
ผมนี่ขึ้นเลย มันมีมันมีมันมีมันมีป้าคนหนึ่งอะถูก

เขามีพญานาคนะ เอาหนุ่มหนุ่มหนุ่มหนุ่ม นักสร้างพญานาค ใช่ไง โอ้โหแบบ

แต่อันนี้คืออิมมันถูกทุกงวดเลยนะที่มันลง
อะไรนะล่าสุดถูกมาแล้ววิ่งดีใจเลยนะแบบ
ขอบคุณไม่ได้อะไรนั่นน่ะใช่ไหม
พ่อปู่แม่ย่าร้อยกว่าใบใช่ไหมร้อยกว่าใบ
มีทั้งเลขท้ายเลขหน้าเลขสามตัว
ก็หนุ่มสงสัยเขามีพญานาคเธอ
พญานาคฉันไหว้หมดแล้วอู้ปีนเขาขึ้นไปก็ไกลไกลเหนื่อยจะตาย
ถ้าเกิดคนถูกร้อยกว่าใบมันต้องซื้อกี่ใบอะพี่

แต่พี่บินเขาไม่ได้ถูกทุกงวดไง
นี่เรากำลังพูดถึงคนที่ถูกทุกงวดไง

แต่นางก็อาจจะแบบว่าต้องการให้แบบว่า
คนอาจจะอยากมาทำบุญกับนางไงเธอ

ห่วงบาทพญานาค เอออะไร บ่วงบาท

บ่วงนาคาราช บ่วงนาคาราช
บวกบาทนาคาราช อืม เอาพักก่อน

หนุ่มชั่ว
หน้าจอก็เล่นไปหลังจอก็มีอีกกล้องหนึ่งโอ้โหเรตติ้งดีเนอะ

ผมไม่อยากทำรายการหลังกล้องมากเลย

มันแบบมันสุดยอดอะ

มันสุดยอดอะไรที่คุณไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น

มีถึงขั้นแบบว่าดาราคนหนึ่งเสือเข้า อ้า

ช่วงนี้อากาศมันแปรปรวนอย่างไรไหนบอกจะหนาวจะหนาว
ไม่เห็นจะหนาวสักทีก็ยังร้อนอยู่
เพราะฉะนั้นอากาศมันแปรปวนสิ่งหนึ่ง
ฝุ่นก็มาอะไรก็มาเราต้องใส่ใจตัวเอง
เราต้องใส่ใจตัวเองสิ่งที่เราทำได้ทุกวัน
แล้วก็สำคัญมากที่สุดคือการดื่มน้ำเรารู้กันอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
การดื่มน้ำในปริมาณที่เพียงพอเนี่ย
ทำให้ร่างกายรู้สึกว่าสดชื่นแล้วยังช่วยให้อวัยวะต่างเนี่ย
ทำงานได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพ
เดี๋ยวนี้การดื่มน้ำมีการพัฒนานะฮะเพิ่มคุณประโยชน์เข้าไปบ้าง
ด้วยการใส่พวกวิตามินต่างๆอย่างข้างหน้าเรานี่นี่คุณหนุ่มนี่เป็นอะไรคุณนี่

หลักเลยก็คือเป็นมีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันนะครับ
ช่วงอากาศแปรปรวนแบบนี้การมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนั้นสำคัญมากๆจริงๆ
กลิ่นหอมของมะนาวนิดดื่มแล้วดีครับ
ได้ประโยชน์จากวิตามินซีนะครับถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเต็มขวดรักตัวเอง
และอีกรสชาติก็อร่อยได้ประโยชน์ไม่แพ้กัน
ราคาก็ดีมากนะฮะคุ้มมากประโยชน์เต็มขวดแบบนี้ดื่มเถอะ
ขวดละสิบบาทเองนะหาซื้อได้ที่ร้านค้าทั่วไปฮะ
โอ้โหดูคุณดูดดิ ปากคุณน่ากลัวมาก
ใช่คุณดูดคุณดูดขวดเบี้ยวเลยนะครับคุณมด คุณดึงสักขวดเบี้ยวเลยนะฮะ ขวดนี่บุบไปเลย บ้า
มันเหมาะกับ แรงดึงดูดต้นมาก
พรุ่งนี้เจอกันหลังครบทรงชาติไปกันก่อนนะฮะ
สวัสดีครับ โอ้ โอ้โหสวัสดีครับโอ้โหยัดสวนปัง
โปรดติดตามตอนต่อไป